เป็นวัยรุ่นสองกลุ่มเหมือนกันพระสมุทรเจดีกับทุ่งครุเจอกัน
แล้วยังไงมากันสามสิบกว่าคนตายหนึ่งเหมือนกัน
โดนยิงเข้ากลางหน้าอกนี่ภาพคล้ายกันไหมพี่อุ๋ย
เป็นมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านหน้าร้านขายของเหมือนกันเลยแต่มากันเป็นสิบคันอะ
สองกลุ่มรวมละสามสิบกว่าคนได้ กลางดึกเมื่อคืนนี้เองนะคะ
เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีริมถนนซอยประชาอุทิศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเขตทุ่งครุ
วัยรุ่นกลุ่มใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเป็นสิบคันเลยค่ะมุ่งหน้าไปซอยประชาอุทิศหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านลูกค้าเข้ามาซื้อของกันแล้วก็เห็นมีมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นขี่ซ้อนกันมาสามคน
หน้าร้านเห็นไหม แล้วคนซ้อนเนี่ยลงจากรถ
สักพักนึงเจ้าของร้านและลูกค้าได้ยินเสียงเลยค่ะ ปังปังปังนี่จังหวะนี้จังหวะนี้
เนี่ยจอดอยู่ตรงหน้าตรงหน้าร้านนี่แล้วจะเห็นไหมเขาเริ่มวิ่งเข้ามากันแล้ว
เสียงมันเริ่มปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งเขาบอกได้ยินทั้งเสียงปืนแล้วก็เสียงคล้ายกับระเบิดปิงปองค่ะ
แล้ววัยรุ่นสามคนที่ซ้อนกันมานั่นน่ะก็ขี่ย้อนกลับไปทางเดิมแล้วก็อีกสองคนวิ่งตามกัน
ลูกคงลูกค้าเจ้าของร้านเลยวิ่งหนีเข้าร้านกันหมดเลยนี่เห็นไหม และหลังจากนั้นไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่กันสิบกว่าคันที่ขี่ผ่านไปก่อนหน้านั้นน่ะ
วนกลับมาใหม่ เหตุการณ์นี้ปรากฏว่าพอกลุ่มควันจางหายไปมีศพเยาวชนวัยสิบห้าปีคนหนึ่งตายอยู่ตรงฟุตปาดแบบนี้ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมีระเบิดปิงปองมีมีดมีขวดแก้วแตกกระจายเต็มถนนไปหมดเลย เพื่อนๆก็มายืนดูร่างของเพื่อนที่ตายค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ดูจากกล้องวงจรปิดเขาบอกว่า
สองกลุ่มนี้คือกลุ่มวัดทุ่งครูกับกลุ่มพระสมุทรเจดี
ฝ่ายวัดทุ่งครูเนี่ยมีกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์
ส่วนพระสมุทรเจดีขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณ เจ็ดถึงแปด คัน
ส่วนมากสามสิบกว่าคนที่มาเนี่ยนะคะ
อายุคือ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี ยังเป็นเยาวชนทุกคนเลย
เราได้คุยกับแม่ของน้องคนตายค่ะคือแม่เนี่ย
อยู่สมุทรปราการนะคะ ตีสองครึ่งลูกชายคนรองโทรไป
แม่รับกำลังงวงเงียเลยบอกมีอะไร
ได้ยินเสียงเพื่อนลูกแทรกขึ้นมาบอกแม่มากับผมหน่อย
ไปทำไมอยู่บ้านมันดึกแล้ว

แม่บอกแม่กลับบ้านไปตอนสองทุ่มลูกชายยังไม่กลับบ้าน

จนสี่ทุ่มลูกก็ยังไม่กลับ

เพราะว่าอีกวันหนึ่งต้องตื่นไปโรงเรียนแต่เช้าไงคะ

แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น

เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมน้องถึงมา

ฟังคนที่เห็นเหตุการณ์ก่อนเขาบอกว่าเขาเห็นเลย
สองกลุ่มนะมากันอะสิบกว่าคนใช่ไหม ครับ
มานคนละทางเลยซ้ายขวา แล้วพอมาเจอกันกลางทางปุ๊บ
ระเบิดมาก่อนเลยไม่รู้ระเบิดหรือประทัดอะ
ปังปึงปังปึงปังประมาณสักสี่ห้าครั้งเขานี่วิ่งหาที่หลบภัยก่อนเลย
กลัวโดนลูกหลง ส่วนรปภแถวที่เกิดเหตุก็บอกเหมือนกันว่าสองฝ่ายเนี่ย
ก็มาฝั่งหนึ่งมามอเตอร์ไซค์กับรถอีกฝั่งมามอเตอร์ไซค์
แต่สองฝ่ายมีมีดยาวกันทุกคนระเบิดตู้มต้ามควันฟุ้ง
ทุกคนเขาก็วิ่งหลบกันอย่างที่บอกพอควันจาง
เห็นคนเจ็บเป็นเด็กผู้ชายตอนแรกยังหายใจโรยรินอยู่ริมฟุตปาด
พี่รอปภเข้าไปเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับก็รีบโทรแจ้งตำรวจและกู้ภัย
พอวนกลับไปดูอีกรอบนึงไม่หายใจแล้วค่ะ
ตั้งลั่นเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันปืนหรือประทัดนะ
ดังปุ้งปุ้งสี่ห้าครั้งก็เห็นทางนี้มากลุ่มหนึ่ง ทางโน้นมากลุ่มหนึ่งมาเจอกันอยู่ตรงเนี้ย
มาสองกลุ่มเลย บรรทัศน์ผมก็หลบเลย
ผมก็หลบอยู่ข้างต้นไม้แล้วครับผม

ใช่เพราะเสียงมันมาจากทางนู้น
ผมก็เดินออกไปดูอ้าวมีคนเจ็บนี่ว่ะที่แรกมันก็ยังหายหายใจโดยรินอยู่นะ

ไปเรียกเสร็จมันก็ไม่ขานไม่อะไรเห็นเลือดออกมาออกปาก
แล้วก็ท้องก็มีเลือดไหลออกมานอนฟ่ำอยู่นะ
เห็นแต่นอนนอนฟ่ำแล้วก็ทับมีดอยู่
มีมีดทุกคนอะ มีมีดทุกคนเลย
เป็นกลุ่มวัยรุ่นใช่ไหมไม่ใช่เป็นวัยรุ่นใช่ไหมกลุ่มวัยรุ่น

ช่วงบ่ายวันนี้นะคะแม่ก็มากับคุณพ่อมารับศพลูกชายค่ะ

ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคู่สร้างที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ
เพื่อนก็มาร่วมไว้อะไร

เพราะสุดท้ายแล้วคือน้องก็จากไปไม่มีวันกลับ

ถ้าเวลาปกติอยู่บ้านแล้วเมื่อคืนนี้

ได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องที่ตายอะค่ะ
เขาบอกว่ากลุ่มของเขากลุ่มคนตายคือกลุ่มพระสมุทรเจดี

แต่กลุ่มเขาจะฟันใส่แล้วก็ชนะตลอด

ว่าขอนัดล้างตาหน่อยได้ไหม
สิบ นัดล้างตาล้างนี้ให้รู้ไปเลยแล้วจบต่างคนต่างอยู่
ฝ่ายเขาคือพระสมุทรเจดีฝ่ายคนตายขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณ เจ็ดถึงแปด คันซ้อนสาม
วัดทุ่งครุขี่มอเตอร์ไซค์กับกระบะ แต่บังเอิญยังไปไม่ถึงปากซอย
ไปเจอกันกลางทางซะก่อนนะคะ ฝ่ายของพระสมุทรเจดีที่มีแค่มีดอะ
ใส่ก็เลยแยกย้ายกันหลบหนีจังหวะนี้ก็ชุนละมุนไงคะ
ลงขาดใจตายอยู่ริมฟุตปาดแล้วจนผ่านไปยี่สิบนาทีนะคะถึงเพิ่งรู้กันว่าเอ้า
เพื่อนถูกยิงตายอยู่แบบนี้ค่ะ

เอาจริงไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์อะไรได้ไหม
เพราะมันก็เกิดซ้ำซากบ่อย
แต่ก็อยากให้ดูเอาไว้เป็นเยี่ยงอย่าง

แต่สุดท้ายแล้วคนเสียใจก็คือครอบครัวนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริงค่ะ